เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนในครอบครัวเหมือนกันค่ะ

เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมผู้เป็นพ่อเนี่ยไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มมาเมื่อวันที่หนึ่งตุลา
พอฉีดมาปั๊บห้าทุ่มของวันที่สามตุลาพ่อเสียชีวิตเลยนะ อืมครับ
แม่บอกว่าโอ้โหสามีเนี่ยนะไม่เคยป่วยไม่มีโรคประจำตัว
เสียชีวิตเพราะอะไรและสามีเป็นเสาหลักของครอบครัวด้วย
สามีภรรยาคู่นี้เขามีลูกด้วยกันสามคน
คนโตเนี่ยอายุสิบหกอยู่ม๕
น้องกำลังจะต้องไปฉีดวัคซีนเหมือนกัน
แม่บอกว่าไม่เอาแล้วอะวัคซีนต่อให้เป็นไฟเซอร์นักเรียนอะ
ไม่กล้าให้ลูกสาวแม่ไปฉีดแล้วกลัว
ลูกจะเป็นอะไรแบบพ่อไปอีกคนนึงรับไม่ได้

บอกว่าคนนี้ฉีดซีโนฟาร์มไปสองวันแล้วก็เสียชีวิต

เรื่องเกี่ยวกับเงินเยียวยาจากผลข้างเคียง

แล้วก็หมอแหลปก็เอาทั้งภาพงานศพมาให้แชร์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็เอาใบที่หมอระบุการเสียชีวิตของผู้ชายวัย สี่สิบเจ็ด ปีคนนี้
ระบบหายใจไหลเวียโลหิตล้มเหลว
ใช่ค่ะมีใบรับรองการฉีดวัคซีนด้วย

ผู้สื่อข่าวของเราก็เดินทางไปที่จังหวัดชนบุรีค่ะ
ที่วัดหนองแช่แว่นอำเภอพานทอง
ไปเจอกับภรรยาของผู้ตายคือนางสาวจันเพ็ญเรืองทวีมีลาบนะคะ

ทีนี้ก็เลยนั่งคุยกับทางภรรยาแล้วก็ญาติ

นายอัธพงศ์แดงสว่างอายุสี่สิบเจ็ดปีเนี่ยนะ
ไปฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม
ที่บริษัทที่สามีทำงานอยู่เขามีการจัดสรรวัคซีนให้
ทีนี้สามีไปฉีดที่โรงพยาบาล
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีวันที่หนึ่งตุลาที่ผ่านมานะคะ
พอสามีกลับมาที่บ้านเริ่มมีอาการแล้ว
อาการก็ไม่สบายปวดหัวเป็นไข้
ทานยาไปกินพาราไป สองเม็ด คืนที่สอง
พอวันที่สองก็ยังมีไข้นะ
แต่ว่าอาการคือสามีก็สามารถเล่นกับลูกได้ปกติ
พอวันที่สามตุลาคมสักห้าทุ่ม
ลูกสาวเนี่ยบอกว่าพ่อนอนมีน้ำลายฟูมปาก

ทีนี้แม่ก็เลยให้คนนำตัวสามีส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงแล้วทางทีมแพทย์ก็พยายามปั๊มหัวใจ

แล้วภรรยาก็เล่าให้ฟังว่าเธอกับสามีน่ะมีลูกด้วยกันสามคน
ลูกสาวคนโตเรียนอยู่มห้าอายุสิบหกปี
อีกสองคนเป็นลูกชายก็ยังเล็กอยู่เลย
แล้วสามีที่เสียไปเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักของครอบครัวเลยนะคะ
ตัวสามีก็ไม่เคยป่วยไม่เคยมีโรคประจำตัว
แล้วก่อนที่จะไปฉีดวัคซีนร่างกายก็แข็งแรงก็ปกติดี
ทีนี้ภรรยาเองก็อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
มาตรวจสอบหน่อยว่าสาเหตุที่สามีเสียชีวิตเกิดจากอะไร
ถ้าจริงก็อยากให้ทางภาครัฐเยียวยาให้กับครอบครัวหน่อย
จะได้เอาเงินตรงนี้ค่ะไปใช้จ่ายในครอบครัว
เป็นทุนการศึกษาของลูกทั้งสามคนด้วย
ซึ่งการสูญเสียครั้งนี้ภรรยาบอกว่ามันเป็นบทเรียนมากนะ
แล้วยิ่งตอนนี้แบบที่เราตามข่าวอะค่ะ
วัคซีนไฟเซอร์ไฟเซอร์นักเรียนเนี่ย

เพราะว่าน้องก็อยู่ในเกณฑ์เลยค่ะอายุสิบหกปี
เขาให้ฉีด สิบสองถึงสิบแปด ปีใช่ไหม
ก็ลงชื่อฉีดไฟเซอร์ของโรงเรียนไปแล้ว
มีกำหนดที่ลูกสาวจะไปฉีดเร็วนี้ด้วย
ทีนี้ทางคุณแม่เองปรึกษากับญาติพี่น้อง
แล้วก็บอกว่าโอ้พอมาเห็นข่าวสามีเป็นแบบนี้แล้ว
กลัวจังเลยต่อให้เป็นไฟเซอร์ก็เถอะ
ก็เลยปรึกษากันแล้วก็ยืนยันว่าจะไม่ให้ลูกสาว
ฉีดวัคซีนที่โรงเรียนเพราะว่ากลัวไง
ไม่รู้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับลูกสาวไหม
นี่ขนาดสามีนะแข็งแรงดีไม่เคยป่วย
ยังเสียชีวิตไปฉีดซีโนฟาร์มมา
ส่วนตัวลูกสาวเนี่ยมีโรคประจำตัวเป็นไทรอยด์เป็นพิษด้วย

เรื่องของการเยียวยาให้กับครอบครัวนี้ด้วยนะคะ